คุณผู้ชมคะมีเรื่องต้องขอเตือนภัยกันจริงๆสำหรับใครที่มีลูกมีหลานมีเด็กเล็กๆเล่นอยู่ในบ้านนะคะ
สอนเขาให้ดีระมัดระวังด้วยเวลาเขาเล่นของต่างนานาบางทีมันเกิดอันตรายได้
ที่ร้านเสริมสวยค่ะคือแม่เนี่ยเปิดร้านเสริมสวยก็มีลูกชายวัยแปดขวบก็เล่นอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่
ปรากฏว่าเพื่อนรุ่นพี่ค่ะไปหยิบเอาน้ำยาล้างเล็บเนี่ยซึ่งมันก็มีส่วนผสมแอลกอฮอล์เนาะ
เหมือนมาราดเล่นตามพื้นแล้วจุดไฟ ติดไฟพรึบเลยนะคะ มันไม่ได้ติดไฟแค่ที่ร้าน
มันลามไปถึงตัวลูกชายเจ้าของร้านวัยแปดขวบ น้องมีบาดแผลไฟไหม้ทั้งตัวเลยนะคะ
แล้วครอบครัวของเด็กที่เอาน้ำยาล้างเล็บมาเล่นก็ยังไม่ได้มีการออกมารับผิดชอบอย่างเรียกว่าเป็นจริงเป็นจัง
หรือว่าชัดเจนอะไรด้วยค่ะ
ขอผู้ใจบุญช่วยเหลือหน่อยเพราะตอนนี้ค่ารักษาเนี่ยพุ่งขึ้นไปหลายแสนแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้นางสาววันนิกากล่ำทองวัยสี่สิบหกปี
ชาวบ้านตำบลบางตินเป็ดอำเภอเมืองฉะเชิงเซาค่ะ
เข้ามาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ลูกชายวัยแปดขวบได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมืองพุทธโสธรรอการผ่าตัดผิวหนังอยู่
เพราะว่าโดนไฟคลอกทั้งร่างกายเธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ยี่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะลูกชายเนี่ยไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนรุ่นพี่
วัยสิบเอ็ดปีที่อยู่โรงเรียนเดียวกันที่เปิดเป็นร้านเสริมสวย
จังหวะเล่นกันอยู่เนี่ยรุ่นพี่เอาน้ำยาล้างเล็บของแม่
ที่มีสารประกอบแอลกอฮอลมาราดเล่นที่พื้นแล้วจุดไฟเลย
มันลามมาถึงตัวลูกเธอค่ะเจ็บไปทั่วทั้งตัวเลย
พักรักษาตัวอยู่แต่ที่โรงพยาบาล
คุณหมอเข้าเฝือกขาด้านซ้ายป้องกันเอ็นขายึดแล้ว
ตอนนี้เธอบอกหมดเงินค่ารักษาพยาบาลไปกว่าสองแสนบาทแล้วค่ะ
แล้วเธอแบกภาระค่ารักษาตอบไม่ไหวแล้วด้วย
แล้วเวลาเห็นลูกนอนดิ้นทุรนทุรายเธอเสียใจมาก
สงสารก็สงสารลูกเหมือนจะขาดใจ
เจ็บแทนลูกก็อยากจะทำแต่มันทำไม่ได้อะค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินพอพาลูกเข้ารับการรักษาที่ดีพอด้วย

ยังไม่ได้ออกมารับผิดชอบอะไรอย่างชัดเจนนะคะ
วันนี้ทางพมค่ะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเซา
ก็มาเยี่ยมน้องแล้วก็ให้กำลังใจครอบครัว
รวมถึงหาแนวทางช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาล
แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลังออกจากโรงพยาบาลนะคะ
แพทย์หญิงสราพรมัธยาศรองผู้อำนวยการ
ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลพุทธโสธร
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องแนวทางการรักษา
บอกว่าแผลไฟไหม้ของเด็กอยู่ระดับสอง

ที่ต้นขาด้านขวาคือไม่สามารถรักษาให้หายเองได้ค่ะ
คือสิ่งที่คุณหมอต้องทำคือต้องไปตัดเนื้อตายบางส่วนออก
คือต้องให้น้องดมยาสลบตัดเนื้อตายบางส่วนออก
แล้วก็ทำแผลเพื่อให้มีเนื้อดีเกิดขึ้นมาใหม่
ส่วนแผนการรักษาขั้นต่อไปคือต้องนำหนังจากส่วนอื่นที่ไม่โดนไหม้อะค่ะ
เอามาวางบริเวณแผลที่ถูกไฟไหม้เพื่อให้แผลเนี่ยมันหายเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ย

คือผิวหนังน้องคือไหม้ไปหมด

ใช่ค่ะอันนั้นคือเนื้อหลุดไปแล้วอะค่ะ
แม่บอกว่าพอมีข่าวออกไปเนี่ยเธอขอขอบคุณมากเลย
เพราะว่ามีผู้ใจบุญบริจาคโอนเงินมาช่วยเหลือเยอะมาก

เธอเนี่ยวิตกกังวลในเรื่องการรักษาน้อง
เพราะว่าหมอบอกว่าต้องตัดเนื้อจากแผ่นหลัง

ก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการทำแผลอีก
ืดระยะเวลาการทำแผลจากทุกวันออกเป็น๗วันต่อ๑ครั้ง
โดยต้องใช้ครั้งละห้าแผ่นแผ่นละ เจ็ดพันสองร้อย บาท
ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินกว่าสามหมื่นบาทค่ะ
บอกด้วยว่าต้องเตรียมเงินเผื่อไว้อีกจำนวนนึงด้วยนะ

ซึ่งเงินที่ได้มาก็ยังไม่พอค่ะ
อยากจะขอร้องผู้ใจบุญให้ช่วยเหลือลูกชายเธอหน่อย

ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากที่จะช่วยเหลือน้องคนนี้นะ

ก็สามารถบริจาคเงินไปได้ตามบัญชีธนาคารที่ขึ้นอยู่หน้าจอของเรานะคะ
ธนาคารออมสินเลขบัญชี
ชื่อบัญชีชื่อบัญชีนางสาววันนิกากล่ำทองนะคะ
มีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อตรวจสอบด้วยว่าเป็นของจริงไม่จริงอย่างไร
ก็สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ ค่ะ